ไปที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ

ตลาดย้อนยุคแต่ว่าไม่ได้อยู่ในตลาดนะย้อนยุคเนี่ย

กิจกรรมนี้มันมีทั้งความน่ารักของน้องหนู
แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณครูเขาตั้งใจมอบให้กับนักเรียนครับ
นี่เลยที่โรงเรียนชัยวิทยาหมู่ห้าตำบลท่าชัยอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ ค่ะ
นี่น้องหนูก็มาเปิดตลาดขายของเป็นตลาดโบราณ
โรงเรียนแห่งนี้ครับปิดการสอนการเรียนเลย
เพื่อกิจกรรมนี้โดยเฉพาะ
แล้วเนรมิตสนามย่าหน้าโรงเรียนให้กลายเป็นตลาดโบราณนะครับ
มีร้านค้าขายของกินอร่อยมากมายกว่ายี่สิบล้าน

หมูปิ้งลูกชิ้นทงลูกชิ้นทอด
ฉันเห็นบางอย่างเป็นเหมือนขนมโบราณหน้าตาไม่คุ้นด้วยค่ะ
ก็มีเหมือนกันครับเพราะว่าที่สุโขทัยของกินที่เป็นขนมโบราณหาทานยากมีเยอะ
เอาล่ะไปดูกันหน่อยกับบรรยากาศที่นี่นะครับ
เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเป็นใคร

เขามาสร้างเสริมประสบการณ์ครับในการลองจำลองดูซิ
เป็นพ่อค้าแม่ค้าทำยังไงดีนี่

กลุ่มเด็กเปื้อนสีใส่ชุดไทยมา
มาระบายสีลงในรูปปั้นไง
แล้วยังมีขายไอติมตัดด้วย
ใช่ครับไอติมโบราณเนี่ยเด็กผมชอบมากเลย

กินไม้ไปด้วยเพราะมันกรอบเกลียว
โอ๊ย นึกว่าเอาเนื้อไอติมทิ้งแล้วกินไม้

ใช่แต่ยังไงซะลีลาการขายก็ไม่ธรรมดาไม่ต่างกับผู้ใหญ่เลยนะ
ผมว่าไปดูลีลาการขายของน้องเขาหน่อยฮะ เป็นยังไง
เป็นยังไง วิธีการเรียกลูกค้าของน้องนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ
น่ารักน่าเอ็นดูจริงผมว่าเดินผ่านร้านนี้ยังไงก็ต้องซื้อ
ควักกระเป๋าตังค์ออกมาซื้อเถอะ
จะกินไอติมก็ว่าไปหรือจะไประบายทรงระบายสีก็แล้วแต่ความชอบ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องให้ความดีแล้วก็ให้ความชื่นชม
กับทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับก็คือนายเมธีจุมพลศรี
เขาคิดค้นวิธีการนี้ขึ้นมาเพื่อเสริมทักษะให้กับนักเรียน
แล้วก็นำสาระความรู้ในวิชาในห้องเรียนมาปฏิบัติจริง
ผ่านกระบวนการการขายแล้วก็การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองอีกด้วย
คุณอยู่ในห้องเรียนเด็กเขาเรียนอะไรบ้าง
เรียนพวกคณิตศาสตร์ อังกฤษภาษาไทยสังคม อังกฤษ วิทยาศาสตร์
วิชาที่เรียนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเอามาปรับใช้กับกิจกรรมนี้ได้

ศิลปะวิชาศิลปะ นี่ไงก็มาวาดเขียนนี่ไง
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย แล้ววิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตล่ะคะ
สปช สปชก็นี่แหละ ได้หมดเลย เต็ม ใช่ได้หมดทุกอย่างแล้วมันมีตั้งแต่เด็กเล็กเด็กโตมาทำกิจกรรมร่วมกัน
นี่ดิฉันชอบอันนี้มากเลยตอนเด็ก

ไข่นกกระทา ไปหยอดแล้วในถาดขนมครก
กินเยอะๆไข่นกกระทาตอนเด็กๆผมชอบกินไข่จิ้งจก กินได้หลายฟอง กินไม่ได้ไข่จิ้งจกอะ ถ้าเป็นขนมไข่จิ้งจกอะเออเข้าใจได้แต่คุณกินไข่